เป็นพอดแคสต์ที่เราจะมาร่วมพูดคุยกับเหล่านักธุรกิจ
ถึงเส้นทางธุรกิจตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ จนไต่ระดับสู่ความสำเร็จได้
จะสามารถนำไปปรับใช้กันได้ครับ ธุรกิจที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ครับ
เป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจอย่างใบชาครับ
และพูดถึงไร่ชาฉุยฟงก็ถือเป็นผู้ผลิตชารายใหญ่อันดับต้นๆ
ของจังหวัดเชียงรายเลยนะครับ และแขกรับเชิญของเราวันนี้
เข้ามารับช่วงจากรุ่นคุณพ่อแล้วก็ต่อยอดธุรกิจ
ด้วยการปรับวิธีเพาะปลูกสู่เกษตรอินทรีย์ เชื่อมโยงไร่ชาเข้ากับการท่องเที่ยว
เป็นประโยชน์ทั้งแง่สังคมสิ่งแวดล้อมตลอด
จนเสริมให้ธุรกิจเนี่ยแข็งแรงโดดเด่นยิ่งขึ้น
วันนี้เราจะมาคุยกับคุณชัญญาวนัทพิทักษ์สกุล
ผู้บริหารบริษัทชาฉุยฟงจำกัด สวัสดีครับ

วันนี้โอ้โหผมสนใจจริงๆฮะผมก็ชอบกินชาอยู่แล้วด้วยครับคุณชัญญาครับ
เราอยากรู้ว่า ณ ปัจจุบันนี้ถ้าเอาในตลาดในประเทศไทย
คนไทยเองนิยมกินชาเนี่ยมากน้อยขนาดไหนครับ?
เดี๋ยวนี้นิยมกินมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะ
เราจะสังเกตได้เวลาไปร้านคาเฟ่ที่ไหนก็จะเห็นเมนูชาทุกร้านเลยค่ะ อื
แล้วชาฉุยฟงเองมีผลิตภัณฑ์อะไรให้ ให้ผู้บริโภคให้ลูกค้าได้เห็นกันบ้างครับ ณ ตอนนี้
ในหมวดของชานะคะ เราก็จะมีชาเขียว ชาอูหลง ชาแดง
แล้วก็ชาที่ blend กับผลไม้หรือสมุนไพรไทยต่างๆ
ส่วน สกินแคร์นะคะ ก็มีพวกโลชั่น ครีมทามือ แชมพู สบู่อ๋อ
ซึ่งเราใช้ อ่า ชาเขียวเป็นส่วนประกอบในการผลิตค่ะ
ผลิตภัณฑ์สินค้าของไร่ชาฉุยฟงตอนนี้สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับ
เริ่มต้นแรกเนี่ยเขาก็มีทั้งปลูกชา ซึ่งชาพันธุ์แรกที่ปลูกคือชาอัสสัม
และยังมีการปลูกพืชอย่างอื่นด้วยพวกกาแฟ มะเขือเทศ มันฝรั่ง
คือปลูก ปลูกพืชเกษตรหลาย ๆ อย่างเลยอะนะคะ แ ต่ทีเนี้ย ด้วยความที่สินค้าเกษตรอย่างอื่นเนี่ย อื ม
พอผลิตออกมาแล้วเนี่ยราคาผันผวน บางทีตลาดก็ไม่ต้องการ
หรือบางทีเนี่ยพอเก็บ เกี่ยวมาไปส่งแล้วเนี่ย มันก็มีการเน่าเสียซึ่งทำให้ไม่คุ้มทุนอะนะคะ อืม
คุณ พ่อเขาก็เลยโฟกัสปลูกชาอย่างเดียวเลย ก็คือปลูกชาอัสสัม แต่ว่าชาอัสสัมเนี่ยราคามันค่อนข้างถูกอะค่ะครับ
พอราคาถูกปุ๊บ เขาก็เลยไปศึกษาดูงานที่ไต้หวัน เพราะรู้ว่า เออ ไต้หวันเนี่ยนิยม นิยมดื่มชา อ๋อ
แล้วก็คนเขาดื่มชากันเยอะ พอไปดูก็รู้ ว่าที่ไต้หวันเนี่ยเขานิยมดื่มชาอูหลงอืม
ซึ่งรา คา แพงกว่าชาอัสสัมที่เราผลิตแบบ สิบ เท่าตัวอะค่ะ แต่ แต่ วิธีการผลิตแล้วก็พันธุ์ชาก็จะไม่เหมือนของไทย ค รับ โอ้โฮ
แต่ว่าพื้นที่ของไต้หวัน เพราะซึ่งเป็นเกาะเล็กๆใช่ไหมคะ มันก็ค่อนข้างจำกัด
ซึ่งที่โน่นน่ะเขามีความต้องการ คุณพ่อก็เลยนำพันธุ์ชาของไต้หวันเนี่ยมาปลูกที่เมืองไทย ครับ
นำเทคโนโลยี ในการผลิต แล้วก็มีอาจารย์จากไต้หวันมาสอนให้ทางเราเนี่ยนะคะ อืม
ว่า ทดลองแล้วก็ปลูกชาอูหลงผลิตออกมาเนี่ยเป็นยังไงครับ
พอผลิตออกมาแล้วเนี่ยคุณภาพก็เทียบเท่ากับไต้หวันเลย
ตั้งแต่นั้น มาตอนช่วงคุณพ่อนะคะ ก็เลยผลิตชาอูหลง แล้วก็ส่งออกไปไต้หวัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะค่ะ โอ้
โอ้แล้วอากาศในประเทศเรามันมันสามารถปลูกได้เหมือนที่ไต้หวันเลยเหรอครับคุณชัญญา
ปลูกได้เหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าดินของเราที่เชียงรายที่บนดอยอะนะคะ
ดิน ก็ดี ภูมิอากาศก็ดีอะค่ะครับ
สามารถปลูกได้ทั้งปีเลยไหมครับ หรือว่าจะมีช่วงเดือนไหนของปีที่ ที่อาจจะปลูกยากหน่อย?
คือชาเนี่ยปลูกทีเดียวเนี่ย เราสามารถเก็บเกี่ยวไว้ได้นานเลยอะค่ะ คือเวลาลงทุนปลูกที หนึ่งเนี่ย มันจะเก็บเกี่ยวได้ในปีที่ สี่อ๋อ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเก็บเกี่ยวได้นานถึง สิบยี่สิบ ปีเลยแล้วแต่ที่เราดูแลค่ะ
โอ้โฮ คือถ้า ส ไปเทียบกับ เอ่อ ผลผลิตการเกษตรอย่างอื่น ก็ถือว่าความเสี่ยงน้อยกว่าใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ แต่มันก็จะแบบหนักในช่วงแรกในการลงทุนอะนะคะ อ๋

และอีกอย่างหนึ่ง ก็คือหลังจากที่เราเก็บเกี่ยวแล้ว ใช่ไหมคะ มันเอาไปผ ลิตแห้งเลย ซึ่งสูญเสียมันก็จะไม่ค่อยมีแล้วครับ
เพราะว่าชามันไม่เสีย พอ อบแห้งแล้วมันก็จะเป็นชาแห้งอะค่ะ อืม
แล้วจุดเด่นของไร่ชาฉุยฟงนี่คืออะไรครับ เห็นว่ามันมีการปรับวิธีเพาะปลูกเป็นเกษตรอินทรีย์ด้วยใช่ไหมครับ เล่า เล่าตรงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ?
หลังจากที่เรานำเทคโนโลยีมาใช้ทุกอย่างปลูกเป็นชาของเราแล้วเนี่ยเราก็เห็นว่าการปลูกเป็นชาอินทรีย์โดยไม่ใช้สารเคมีใดๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์และเราก็เป็นจุดขายของเราด้วย
เราจึงปรับเป็นชาที่เราปลูกทั้งหมดเนี่ยเป็นออร์แกนิกหมดเลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นเรามีคุณพ่อเนี่ยเขาก็ได้มาขยายอีกที่หนึ่งที่ปลูกชาอยู่ที่อำเภอแม่จันน่ะนะคะอื ม
ซึ่ง ตรงนี้ก็มีพื้นที่อยู่ หกร้อย ไร่ ก็คือปลูกชาเต็มพื้นที่เลย แล้วก็ผลิตเป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะใกล้เมืองมากกว่า แล้วก็การขนส่งก็สะดวกกว่าค่ะครับ
อย่างงี้กลุ่มลูกค้าที่เรามองว่านี่แหละน่าจะชอบชาที่เป็นเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยปลูกแบบออร์แกนิกแบบเนี้ยเป็นกลุ่มลูกค้าแบบไหนครับ
จริง ๆ แล้วนะคะ เป็นกลุ่มทุกประเภทเลย เพราะว่าโดยปัจจุบันเนี่ยทุกคนก็จะคำนึงถึงสุขภาพของตัวเอง ซึ่งชา ออร์แกนิก หรือว่าสินค้าอื่น ๆ ก็ตาม เวลาคนเลือกซื้อของเขาก็จะดูว่าคุณเป็นออร์แกนิกไหมครับ
เพราะเข้าใจว่า เวลาที่เอาไปทำการตลาด หรือว่าลูกค้าซื้อเอง เขาก็จะมีความสบายใจมากกว่าที่ไม่ได้ปลูกแบบออร์แกนิกอะค่ะ อืม
ที่ส่งออกไปนี่มีประเทศไหนแล้วบ้างครับคุณชัญญา
เดี๋ยวนี้ที่ส่งออกไปเนี่ยจะยังไม่ใช่เป็นแบบลูกค้าใหญ่อะนะคะ ก็ส่งทั่วไป ก็จะ มีพวกอ๋อ
ฮ่องกง สิงคโปร์ มาเลเซีย แล้วก็มียุโรปบ้าง
แต่ยังไม่ได้แบบเป็นกลุ่มลูกค้าใหญ่ที่เราได้อะนะคะ

ตอนนี้ก็ยังติดปัจจัยหลายอย่างที่เรายังไม่ได้เจาะ
หรือว่าทำการตลาดทางด้านต่างประเทศอะค่ะ
แล้วพูดถึงการทำการประชาสัมพันธ์
หรือทำให้คนรู้จักไร่ชาฉุยฟงมากขึ้นเนี่ย

คือจริงๆก็คือมันเริ่มต้นจากที่ละครต่างๆ
โฆษณาสินค้าต่างๆมาถ่ายที่ไร่ชานะคะ
และมีหนังสือแนะนำการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย

เราเราปรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนสามารถเข้ามาชม

ซึ่งใคร ๆ ก็สามารถเข้ามาได้
แล้วทุกคนก็สามารถ เข้ามาถ่ายรูปวิวสวย ๆ อืม

นี่ถือว่าเป็นการทำตลาดให้ทางเราเยอะมากเลยค่ะ

ก็ต้องไปเช็คอินนะฮะที่ไร่ชาฉุยฟงประจำเลย

ธุรกิจชาในประเทศไทย

การแข่งขันมัน มันดุเดือดไหมครับ?

ที่ทำลักษณะธุรกิจเหมือนเราเนี่ยครับ

เพราะว่า ชาเนี่ยเมื่อเทียบกับกาแฟ
นี่ยังถือว่าไม่ได้แบบมีความนิยมมากเท่ากาแฟ
ซึ่งการ แข่งขันกันก็จะยังไม่ค่อยสูง อืม
แล้วก็ความต้องการของชาก็มีมีเยอะนะคะ
ซึ่งทุกคนเนี่ยที่ผลิตชาเขาก็ยังสามารถผลิต
แล้วก็มีกลุ่มลูกค้าของเขาเองได้เยอะอะค่ะ
แล้วถ้าให้เทียบกันตั้งแต่คุณชัญญามารับช่วงต่อจากคุณพ่อ

ความนิยมมันแตกต่างกันเยอะไหมครับ?
ในการที่คนชอบกินชาเนี่ย

เพราะในรุ่นของสมัยคุณพ่อคือ

ก็จะไม่มีเราก็จะไม่ค่อยเห็นชา retail ในตลาดมาก
ก็จะมีอยู่ไม่กี่แบรนด์ ซึ่งแบรนด์เดิมๆ

คนจะหันมานิยมดื่มชากันเยอะมาก
เราจะเห็นว่าในเชลฟ์สินค้าในห้าง
ก็จะมีชาหลาย ๆ ยี่ห้อของไทยก็ มีเยอะอะนะคะครับ

แล้วก็อย่างที่บอกก็คือพวกร้านคาเฟ ร้านต่าง ๆ
เราก็จะเห็นมีชาเยอะมากขึ้นน่ะค่ะ
อยากจะรู้ตอนช่วงเปลี่ยนผ่านนี่แหละคุณชัญญา
ว่าตอนจะเปลี่ยนจากรุ่นของคุณพ่อ

ในฐานะต้องมาดูแลธุรกิจนี้เองแล้วฮะ

จะเป็นคนละรุ่นกันคนละแบบกัน
เราก็จะมีการวางแผน

เราก็คือไม่ได้มีแบรนด์ ไม่ได้ขายปลีก
เขาก็คือจะเป็นแบบโรงงานผลิตอย่างเดียว
ทุกคนก็จะทำแบบที่ตนเองอยากจะทำ
หรือว่าความคุ้นเคยความเคยชินอะนะคะ
แต่สมัยเรามัน ก็ต้องมาเปลี่ยนทุกอย่าง อืม

เริ่มแรกทุกคนจะต้องใส่ยูนิฟอร์มนะ
ห้ามเอา อาหารเข้ามาทานในโรงงานนะครับ

แล้วก็มีมาตรฐาน มีอะไร มีกฎระเบียบ

คือทุกคนจะต้องเคารพกฎอะค่ะ
โอ้โฮ ฉะนั้นถ้าใครเป็นเกษตรกร
หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ

ความเสี่ยงในการทำธุรกิจชาเนี่ยคืออะไรอะครับคุณชัญญา
ความเสี่ยงในการทำธุรกิจชาก็คือ
ภูมิอากาศเลย ถ้าอากาศแล้ง อืม
หรือว่าไม่มีฝนชาก็จะไม่ขึ้น
เพราะใช้แรงงานเยอะมากตั้งแต่ปลูกเก็บและเอาเข้าโรงงาน
ผลิตออกมาแล้ว ก็มีการมาคัด ๆ คือใช้เครื่องจักรคัดแล้ว อืม

หมายถึงตัวท็อปที่คุณภาพดีที่สุดนะคะ

และสำหรับคนที่สมมุติว่าต้องการที่จะเริ่มต้นปลูกชาเนี่ย
เริ่มแรกมันก็จะมี เอ่อ การลงทุนที่ค่อนข้างสูงอะค่ะ
โอ้โฮ อย่างงี้ถ้าลงทุนสูงแล้วเรื่องการเงินเรา เรามีปัญหาไหมครับ?
มีค่ะ มีค่ะ เมื่อก่อนก็คือมี
แต่ก็คือสมัยคุณพ่อเนี่ยก็มีธนาคารกรุงเทพ

แล้วก็เข้าไปอยู่ ในกลุ่มของสินค้าเกษตรครับ
ที่เขามี เอ่อ เรทพิเศษ หรือมีการช่วยเหลือให้คำปรึกษาด้านนี้ค่ะ
โครงการที่ เขาเสนอนำเสนอแนะคือโครงการเกษตรก้าวหน้านะคะ ม
ซึ่ง แนะนำให้เราใช้แผนธุรกิจหรือว่าโครงการของธนาคาร อ๋อ
ที่เหมาะสมกับสินค้าเกษตรของเราอะค่ะ
วางแผนให้คำปรึกษาด้านการเงินค่ะ
อันนี้คือมีส่วนช่วยในการทำให้เราเหมือนขจัดปัญหาด้านการเงินไปด้วยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ แล้วทุกปีเนี่ยเราก็จะไปร่วมกับธนาคารกรุงเทพนะคะ
แล้วเป้าหมายหลังจากนี้ของไร่ชาฉุยฟงของคุณชัญญาจะทำอะไรต่อครับ?
จะพัฒนายังไงต่อยอดยังไงครับ เป้าหมายต่อไปคือเราอยากจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะทำ อืม
หรือมาสามารถมาผลิตชาด้วยตัวเองหรือแบบสูตรของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือตอนนี้เราก็เริ่มเวลาไปดูงานที่ต่างประเทศหรือแต่ละที่เนี่ยเก็บข้อมูล
เพราะว่าการลงทุนใหม่มันก็คือต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะคะ
น่าจะประมาณภายใน สอง ปีค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มร่างๆ business plan ขึ้นมาแล้วค่ะ

อยากให้แชร์หน่อยครับคุณชัญญาครับว่าเคล็ดลับหรือว่าแนวคิดก็ได้หลักคิดก็ได้ที่คุณชัญญาใช้ในการทำธุรกิจไร่ชาฉุยฟงคืออะไรจนประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้ครับ
เริ่มแรกเราต้องมองธุรกิจของเราก่อนว่าเราอยากให้ไปในทิศทางไหน ชัดเจน สร้าง goal ของเราขึ้นมา แล้วก็วางแผนธุรกิจทั้งการเงินและการตลาดนะคะอืม
เราสามารถทดลอง ผิดหรือลองถูก ตัวไหนดีเราก็เอามาปรับพัฒนาใช้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ต้องตั้งกฎระเบียบในองค์กร เพราะจริง ๆ ของเราก็คือเป็นธุรกิจครอบครัวนะคะ เราก็ต้องมีการสร้างกฎให้ชัดเจนทั้งในบริษัทหรือในครอบครัวกันเอง แล้วก็ต้องลงมือทำอย่างรวดเร็วค่ะ อืม
เราคิด ว่าตรงนี้น่าจะเป็นเคล็ดลับที่เราทำ ทำอะไรได้เร็วอะนะคะ อืม
ผมว่าตอนนี้มีคนฟังหลายคนอาจจะทำธุรกิจกับครอบครัวอยู่
คุณชัญญาอยากจะแนะนำยังไงครับ สมมุติว่าต้องรับช่วงต่อมาจากคนที่ริเริ่มมา อย่างเช่น รับจากคุณพ่อหรือว่าจากบรรพบุรุษอะไรแบบนี้ครับ
คิดว่าธุรกิจที่เรารับต่อมาจากครอบครัวนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องมีการเซตระบบเซตกฎในครอบครัวกันเอง
เพราะว่าเราต้องแยกออกให้ชัดเจนว่า ครอบครัวคือครอบครัว ธุรกิจคือ ธุรกิจ เราจะไม่เอามาปนกันอืม
แต่โดยธุรกิจส่วนใหญ่ในรุ่นของคุณพ่อเนี่ยคือมันก็ยังผูกมัดกันในในด้านของครอบครัวมากกว่าธุรกิจ แต่ถ้าในบริษัทเนี่ยบริษัทก็คือบริษัทเราก็จะไม่คุยกันเรื่องครอบครัว ในครอบครัวเราก็จะคุยแต่เรื่องครอบครัวหรือสามารถปรึกษาด้านธุรกิจ คือตรงเนี้ยเราคิดว่าสำคัญมากคือต้องแยกให้ชัดเจนนะคะ ได้คุยกับคุณชัญญาวันนี้ทำให้รู้เลยนะครับว่าไร่ชาฉุยฟงเนี่ยมีวิธีการทำธุรกิจที่น่าสนใจมากเริ่มมาตั้งโอ้โหสี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็มีการปรับวิธีเพาะปลูกสู่เกษตรอินทรีย์เชื่อมโยงไร่ช
เข้ากับการท่องเที่ยวด้วย คือเป็นประโยชน์กับทั้งแง่สังคมและสิ่งแวดล้อมด้วย นอกจากนี้ได้เห็นการทำธุรกิจที่เป็นการรับช่วงต่อมาจากรุ่นคุณพ่อ ได้เห็นว่าเออความคิดของรุ่นคุณพ่อเป็นแบบนี้ ความคิดรุ่นเราเป็นแบบนี้ต้องมาจัดการเรื่องของบัญชีเรื่องต้นทุนด้วย แล้วก็อย่างที่คุณชัญญาบอกว่าต้องแยกว่าครอบครัวเป็นครอบครัวนะ ธุรกิจเป็นธุรกิจนะ เออต้องแยกกันให้ชัดเจนจะได้ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ขอขอบคุณคุณชัญญาวนัทพิทักษ์สกุล